มีนาคมช่วงบ่ายจะเป็นอะไรคะ

ค่ะคุณผู้ชมวันนี้หลายคนบอกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะฮะ
บางคนยังไม่มีตัวเลขอยากไปหาเราพาไป
หรือบางคนบอกว่ามีแล้วในใจไม่เป็นไรอยากมีเพิ่มเราก็พาไป
จุดแรกเลยค่ะจำอาจารย์เริงได้ไหม
นั่นแหละค่ะกะบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมที่สารตะเคียนคู่แม่ย่าโอรสแม่พันธิไลนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมาก็ไปกันเยอะเลยค่ะประชาชนนะคะ
เพราะว่าอาจารย์เริงค่ะเขาไปทำพิธีขอเลขเด็ดในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะ
ก่อนที่ช่วงบ่ายนี้ช่วงเย็นหน่อยจะรู้เรื่องนะคะ
ก่อนที่ร่างทรงจะทำพิธีขอเลขเด็ดนะคะก็มีการไล่รำนี่ไงนะคะ
ไร่รำถวายแม่ตะเคียนนะคะจากนั้นนี่ค่ะอาจารย์เริง
ร่างทรงชื่อดังก็ทำพิธีขอเลขเด็ดนะคะมีการหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงไปในขันน้ำมนต์
เพื่อให้ชาวบ้านได้ส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อ
ทำไมมันชัดจัง ทำไมมันชัดจังกับปุ้ย ก๊อฟเห็นไหมอะ เออแทบจะไม่ต้องตีนะตีเป็นตัวเลขอะไรเลยอะ
แล้วมีเลขที่บ้านเมื่อกี้ยังอยู่ในขันน้ำมนต์นี้ด้วยนะ
จริงคุณเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อเออใช่ใช่เห็นแล้ว ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก๊อฟเห็นพี่เบิร์ตเห็นโรสลินเห็นปุ้ยเห็น
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ค่ะ เออก็ว่าไปตามนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะเป็นความเชื่อสู่บุคคล
ส่วนที่วัดสังคามรามอำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏครับ
คักเหมือนกันน้ำรถเครื่องเสียงขบวนแห่รำแก้บนหลวงพ่อปลื้ม
อดีตท่านเจ้าอาวาสนะฮะโดยเจ้าภาพเนี่ยมีการนำหัวหมูไข่ต้มไปถวายแก้บนเพราะอะไร
คือเขาไปบนเอาไว้นะหลวงพ่อขอให้ลูกชายของข้าพเจ้านะสอบติดราชการนะ
ถ้าสอบติดจะมาแก้บงแก้บนสุดท้ายติดฮะก็เอามาแก้บนตามที่ขอแหละ
ชาวบ้านกว่ายี่สิบคนก็พากันไปแก้บงแก้บนรำเสร็จปุ๊บก็เลยไปขอเลขเด็ดนะฮะ
จากเรือตะเคียนโบราณก็ได้มาเพราะว่าที่ผ่านมาได้มาแล้วหกงวดติดต่อกัน
แล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้รู้ผลกันนะครับ
ครับ ขึ้นดอยขึ้นดอยไปภาคเหนือเลยที่วัดปางมะกงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ยังมีนักเสี่ยงโชคแวะเวียนกันไปเยือนตลอดทั้งวัน
แม้ว่าจะอยู่บนดอยสูงก็ตามนะครับโดยทุกทุกคนในต่างหวังว่าจะได้โชคได้ลาบจาก
รูปหล่อไอ้ไข่โคตรเศรษฐีครับนะฮะซึ่งที่ผ่านมานะอ๋อเขาชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านชื่อเขาให้หมดก่อน
ชื่อไอ้ไข่โคตรเศรษฐีได้ดังใจหวังอันนี้ชื่อ เต็มๆนะ อืม
ซึ่งที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกรางวัลกันเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับไอ้ไข่โคตรเศรษฐีได้ดังใจหวังเนี่ย
ทางวัดเนี่ยเขาเอามาจากวัดทัพไซนะจังหวัดจันทบุรี
เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วหลังจากผ่านพิธีปลูกเสกมาแล้วนะฮะ
ยังอยู่ที่วัดในจังหวัดเชียงใหม่ปุ้ยไปวัดไหนดี
พาไปต่อเลยค่ะคุณผู้ชมวัดล่ำช้างพี่เบิร์ตนะคะ
มีชาวบ้านไปไหว้ขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ชื่อยาวไหมนะคะพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่นะคะ
พระพุทธรูปดอกไม้แห้งองค์เดียวบนแผ่นดินล้านนา
ครับคุณขนาดหน่อยไหมอืมไซส์หน่อยไหมอืมครับ
ขนาดหน้าตักสามสิบเก้านิ้ว สูงสามสิบห้านิ้ว น้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม อีกแล้ว เออ
ชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วยนะคะ
แล้วก็มีบอกว่ามีคนดวงดีรับโชคจากเลขเด็ดมามากกว่าสิบหกงวด
งวดแล้วนะคะคราวนี้เขาก็มีการวิเคราะห์ด้วยใช่ไหม
เลขเด็ดงวดนี้คือเลขอะไรลองฟังดีไหมคะ

เห็นชัดเลยชัวร์มาก อืม อ่าอันนี้ไม่
เหมือนใช่ไหมไม่ใช่พี่แอดใช่ไหม คล้าย ค่ะ

เอาไปที่วัดศรีบัวทองครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คักเป็นพิเศษครับนี่นี่แปลกไหมล่ะ
มีชาวบ้านไปขอโชคลาภแล้วก็ส่องหาเลขจากใบของต้นโพสีชมพู

ของจริงนะฮะสูงประมาณเมตรครึ่งอายุกว่าหนึ่งร้อยปีอยู่ที่หน้าโบสถ์ครับ
โดยชาวบ้านเชื่อกันว่าโพต้นนี้เป็นโพศักดิ์สิทธิ์ครับ
แล้วก็มีความมหัศจรรย์เนื่องจากเดิมเนี่ยได้แตกกอเป็นใบสีขาวนวลก่อนนานกว่าห้าปี
จากนั้นก็กลายเป็นใบสีชมพูทั้งต้น เออแต่สวย จริงๆอ๋อ เหรอคะ

ส่วนบางคนก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพใบโพสีชมพูเก็บเอาไว้
พร้อมทั้งเอาไปตีเลขนะครับแล้วก็จะเสี่ยงดวงกันในงวดนี้เออนะฮะ

ใช่ ชมพูนวลมากเลยอะ นะฮะ ครับ